ฉันก็จะพาไปดูเมนูสุดฟินของวันนี้เหมือนกัน
เขาบอกร้านนี้การันตีความอร่อยจากรุ่นสู่รุ่น

พ่อกับแม่เพิ่งเสียไปได้ห้าหกปี

เจ้าของร้านราชาซุกี้หมูสะเต๊ะถนนกลางเมืองนะคะ

เป็นของคู่กันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่พ่อแม่ทำแล้ว

ซุกี้นี่เพิ่งมาทำได้น่าจะสิบปีนี่แหละ
หมูสะเต๊นี่ทำมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีแล้ว
เนื้อหมูสะเต๊จะนุ่มน้ำจิ้มก็จะเป็นคนทำเอง

เรียนจบปริญญาตรีก็เลยไม่ให้ไปทำงาน
ก็เลยมาช่วยแม่ขายหมูสะเต๊ะเลย
ค่ะมันก็จะมีมีกลิ่นกระทะนิดนึงเนื้อจะมีกลิ่นหอม
แล้วก็น้ำจิ้มสูตรโบราณค่ะ
เราจะทำเองมะนาวมะนาวคันสดเลย
แล้วก็งาเราก็จะคั่วเองเลย
พริกเราก็จะคัดมาเองค่ะ

ข้าวผัดจะขึ้นชื่อลูกค้าจะบอกว่าอร่อยมาก

นักศึกษาพวกนี้ก็จะกินซุกี้หมูกรอบพวกนี้ค่ะ
ร้านอยู่

มาได้เลยค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มเลย

ค่ะอยากทานซุกี้หอม
มาที่ราชาซุกี้ถนนกลางเมืองนะคะ
ชื่อของขอนแก่นค่ะ